เขาไปเจอโครงกระดูกมนุษย์เป็นผู้ชาย

เป็นฆาตกรรมอำพรางหรือเปล่าหรือเป็นมนุษย์โบราณหรืออย่างไรนะคะ
ไปดูกันหน่อยค่ะเพราะว่าโครงกระดูกนี้นะคะถูกพบอยู่ที่
บนเขาหลังอุทยานวังตะไคร้
ค่ะเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่พร้อมทีมอาสากู้ชีพ
องค์การบริหารส่วนตะบนหินตั้งอำเภอเมือง
เดินเท้าขึ้นเขาระยะทางสองกิโลเมตรเย็นเมื่อวานนี้
เพราะมีชาวบ้านแจ้งว่าฉันเจอโครงกระดูกมนุษย์
ชุดค้นหาเนี่ยนะคะเดินเท้านานกว่าหนึ่งชั่วโมงก็

โครงกระดูกเนี่ยนะกระจัดกระจายไปตามพื้นค่ะ
เชื่อว่าน่าจะโดนสัตว์ป่าแทะไปแล้วนะคะ
แต่ไม่พบเอกสารอะไรที่จะระบุได้เลยว่า

สูง หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร

เสื้อสีขาวเข็มขัดสแตนเลส

อยู่บนต้นไม้ด้วยแถมมีปลอก
เข็มฉีดยาอีกสองปลอกค่ะ

อาจจะขึ้นไปหาของป่าแล้วหลงทาง

ซึ่งดูจากสภาพโครงกระดูก

แล้วไม่มีใครรู้เบื้องต้น
เดี๋ยวต้องส่งไปให้สถาบันนิติเวชวิทยา

ใครที่สงสัยว่าจะเป็นญาติหรือคนรู้จัก
ติดต่อมาได้ที่สภ.เมืองนครนายกเลยค่ะ

ไปติดต่อกำนันแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง